มาติดตามเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะฮะการเมืองรอสักครู่เดียว
คุณผู้ชมส่งมานะเพลงอะไรประโยคไหนมันเข้ากับการเมืองตอนนี้
นะฮะอยากรู้ว่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรครับ
ไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุไปที่ประจวบกันก่อนคุณผู้ชมมีกระบาดคันหนึ่งนะ
ขับกันมาหกท่านนั่งกันมาหกคนกลับจากไปเที่ยว
แล้วก็ไปชนประสานงากับรถบรรทุกเสียชีวิตทั้งหมดหกศพด้วยกันครับ
สภาพที่เกิดเหตุนะครับที่บริเวณแยกถนนหนองเสือนะฮะ
รถกระบะคันนี้ครับนางละไม้จันอยู่นะครับซึ่งอยู่ที่บ้านที่หมู่หนึ่งตะบนทับใต้อำเภอหัวหินเป็นคนขับแล้วก็เสียชีวิตด้วยใน
ที่เกิดเหตุเลยนะครับทั้งหมดหกศพ
นอกจากนี้เนี่ยยังพบว่ามีลูกสุนัขตัวเล็กอายุสักสองเดือน
คล้องโซ่ที่คออยู่นะฮะแล้วก็รอดตายเพียงตัวเดียวนะครับ
ส่วนนางสาวกรการบุญประเสริฐอายุสิบหกปี
อายุเพียงสิบหกปีนะฮะท้องแปดเดือนครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็แทงลูกเลยครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ก็ผ่าตัดนำเด็กออก
แล้วก็ช่วยชีวิตเหลือแต่แม่เพียงคนเดียวนะครับ
อันนี้อายุสิบหกปีรอดคนเดียวนะครับ
ขณะที่รถของคู่กรณีนั้นเป็นรถบรรทุกหกล้อครับ
เป็นรถบรรทุกเครนครับสภาพนั้นก็พลิกตะแคงอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
อยู่ที่ร่องกลางเนี่ยล้อชี้ฟ้าแบบนี้หงายท้องอยู่
แล้วในรถบรรทุกนั้นมีคนเจ็บสาหัสสองรายคือนายอาคมจิตกลาง

แล้วก็นางสามรัตนาสุธาเป็นภรรยานะครับ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ซึ่งเป็นผู้หญิงนั้นไม่ทันสังเกตว่าบริเวณสี่แยกนั้นจะต้องชะลอความเร็ว
โอ้โหก็ใส่มาเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็จังหวะเดียวกันครับ
มีรถหกล้อบรรทุกเครนของนายอาคมซึ่งขับมานั่งกับภรรยา
สวนทางมาพอดิบพอดีครับก็เลยพุ่งชนประสานงานกันอย่างจัง
แล้วก็คือไม่มีใครเบรกเลยว่างั้นเถอะแล้วก็จนทำให้มีคนเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตทั้งหมดหกศพด้วยกันนะฮะถ้าเกิดว่านับเด็กในท้อง
ก็เป็นเจ็ดนะฮะนะครับชาวบ้านบอกว่าจุดนี้เป็นแยกวัดใจนะฮะ
ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยนะฮะแล้วก็มีผู้บาดเจ็
แล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ